วันนี้บริเวณตอนกลางอย่างกรุงเทพมหานคร
คงได้เจอกับลมหนาวที่หนาวกว่า
กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
สังเกตว่าเมืองไทยของเราขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เป็นสีเขียวสีเหลือง
ก็คือกลุ่มเมฆฝนนั้น ค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณแถวประเทศอินโดนีเซียส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากอากาศหนาวเย็นที่ดันลงมาค่อนข้างแรงนะครับ
ดันจนเอาฝนทั้งหมดไปอยู่ข้างล่างประเทศไทยของเรานะครับ
ประกอบกับพายุลูกนี้ก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เมืองไทยของเรานะครับ
จึงทำให้มีการดันเอาลมหนาวเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ปกคลุมในครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะมีการแผ่เข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
นั่นหมายความว่าอากาศจะเย็นแบบนี้อย่างต่อเนื่องจะมีอุ่นบ้างเล็กน้อย
ส่วนในบริเวณทางตอนบนอย่างภาคเหนือนะครับ

ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับอาจจะมีลมแรงรวมไปถึงมีอากาศหนาวเย็นอย่างฮุบฮาบนะครับ
ซึ่งอาจจะส่งผลต่อร่างกายได้
ใครที่เดินทางไปเที่ยวตามยอดดอยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ

สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ที่มีสีฟ้าคือจุดที่อากาศเย็นลงนะครับ
ถ้าหากเรามีการคาดการณ์อย่างต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าก็จะพบว่ามีอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางแล้วก็ภาคเหนือหลังจากนี้ไปต้นไปอากาศก็จะค่อยๆเย็นลงเย็นลงนะครับ
ดังนั้นใครจะจุดฟืนจุดไฟก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าความหนาวเย็นนี้เนี่ยนะครับมาจากลมที่หอบเอาความเย็นจากบริเวณประเทศจีนมาด้วย
สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือใครจะออกเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่ากรมอุตุประกาศมาแล้วนะครับว่าคลื่นค่อนข้างแรงและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ